พินัยกรรมมรดกลิขสิทธิ์เพลงของคุณพึ่ง

ไม่ใช่เศรษฐีดวงไม่มีทางเป็นเศรษฐีเลย
พ่อกับลูกมีปัญหากันอยู่กี่ปีอะฮะ

ที่พ่อลูกไม่พูดกันเลยนะฮะ

เคยสงสัยแล้วไปถามพ่อตรงบ้างไหม?

คำถามที่คุณถามพ่อคุณตอนนั้นคือ

ทำไมพ่อถึงมั่นใจว่าลูกตัวเองโดนของ
ดวงนี้โดนของหรือไม่
วันนี้พ่อกับเพชรเลิกทะเลาะกันหรือยัง
หรือแค่แกล้งเกลี่ยเสีย
แกล้งดีกันเพื่อมาเอาประโยชน์
อย่าว่าแต่ประชาชนมองนะครับ
ผมเองยังไม่ไว้ใจลูก